มาดูนี่หน่อยนะฮะถนนบางนาตราดที่ทำให้รถลอยได้หลายคัน

เด้งได้หลายคันเลยคุณผ่านเส้นนี้ทีไร

คุณดูนะนี่นี่กี่คันแล้วเนี่ยสองแล้วนะสาม
รถใหญ่น่ากลัวนะฮะนี่คุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ยไปตั้งกล้องมองเลย
มันเยอะมากทั้งรถเล็กรถใหญ่เลยนะฮะมอเตอร์ไซค์ก็มี

คุณ มันจะซ่อมหรือมันยังสร้างไม่เสร็จเอาให้แน่เอาให้ชัดนะฮะ

เพราะไม่งั้นมันจะเกิดเป็นอุบัติเหตุใหญ่กว่านี้นี่
คันละสิบสองคันขนาดนักข่าวเราตั้งกล้องแป๊บเดียวนะ
เพียบอะทางตรงนั้นมันเป็นทางยาวด้วยไง
คนก็ทำความเร็วแต่พอทำความเร็วมาเจอสภาพถนนแบบนี้
ครับคุณผู้ชมช่วงล่างเราพังหมดนะ

โชคเชิกไปหมดนะฮะนี่คุณผู้ชม
บอกพี่กัดเลยเผื่อหน่วยงานเข้าไปแก้ไขหน่อยนะครับ
ถนนเทพรัฐบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า ช่องคู่ขนาน

รถที่ขับผ่านไปผ่านมาจากรถธรรมดา
คุณจะกลายเป็นสภาพของรถลอยได้
รถของคุณจะเด้งได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวตั้งกล้องแค่กี่นาทีรู้ไหมคุณ
แป๊บเดียวอะเท่าไหร่ ห้านาทีปรากฏพบรถที่ขับผ่านเส้นทาง
เหินลอยกระแทกแบบนี้เจ็ดสิบสามคัน

นี่เรานำเสนอข่าวในคันที่ สามสิบแปด คันที่ สามสิบเก้า สี่สิบ
ไปถึง เจ็ดสิบสาม คัน ห้า นาที
คุณผู้ชมรถเล็กรถใหญ่กระบะตู้ทึบ
พ่วงขนาดใหญ่เหินกันหมดแบบนี้
ยังมีรถทัวร์โดยสารรถเก๋งรถกระบะ
ถ้ามาด้วยความเร็วก็เหินเด้งเยอะแน่นอนนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าทุกคันที่ผ่านตรงนี้ไหมอะถ้างั้นอะ
พี่คนเดินระวังหน่อยนะฮะแต่ห่วงอย่างเดียวคุณ
คือนอกจากเด้งแล้วมันจะเสียหลักเอา
ถ้าเด้งเสียหลักนะกวาดไปชนคันอื่นเนี่ยโอ้โหจะหนักเอานะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เราตั้งกล้องกันเมื่อวานนะฮะ
ก็คือประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
คุณผู้ชมฮะเช้านี้เราก็ไปสำรวจตรวจสอบนะคุณนะ
ก็ปรากฏว่าถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงผิวถนน
มีผู้รับเหมาเข้ามาขูดลอกยางมะตอยของเก่าออก

ตั้งแต่ช่วงลงสะพานคลองอ้อมไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
มันก็เลยเป็นหลุมซุดอะไรตัวแบบนี้นะครับ
ประกอบกับมีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองด้วยตรงนี้
ทำให้ถนนดังกล่าวยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยนะ
ก็อาจจะเด้งนิดหน่อยลอยนิดหน่อย

เมื่อกี้ที่เราทำเร็วหน่อยเพื่อให้จะนับไง

ประสานไปยังหมวดการทางของบางประกงเขานะฮะ

ให้นำสัญญาณไฟไปติดตั้งซะเอาไปติดป้ายซะ

ว่ามีการปรับปรุงผิวถนนขุดลอกกันอยู่แบบนี้
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นนะ

รถเราก็พังนะ อีกอย่างก็ระวังอุบัติเหตุที่มันจะหนักกว่านี้ ใช่

จะถึงแล้วเตรียมรับแรงกระแทก ครับ

คือบางคนไม่คุ้นเส้นทางก็มาเร็วก็รถพังได้นะฮะ